ชวนร้องเพลงนี้ค่ะรักจังที่บางประกงค่ะ
บางปะกงน้ำมันขึ้นขึ้นลงลง
ใจอนงก็คงเลอะเลือนกะล่อน
ส่วนร้องเพลงนี้นะคะเพราะว่าเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองแปดริ้วนะคะ
หรือว่าเพลงเกี่ยวกับลำน้ำบางปะกงค่ะ
สดใสก็มาค่ะมีผลงานเพลงใหม่ค่ะ
เพิ่งจะปล่อยออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
นี่ฟีดกับพี่อีทวงไฟเหรอ โอ้โหเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนี่คนนี้ไม่ใช่พี่อีทนะแต่เป็นอีกท่าน
หนึ่งคุณผู้ชมนะคะ คืออาสดใสเนี่ยค่ะปล่อยเพลงใหม่นะคะ ชื่อเพลงว่าหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอแปดริ้วค่ะ ความเป็นมาของเพลงนี้คือหลวงพ่อช้างเนี่ยชื่นชอบเสียงของอาสดใส
อยู่แล้วค่ะ อยากให้อาสดใสเนี่ยแต่งเพลงเกี่ยวกับวัดจุกเชอหน่อยค่ะ อาสดใสก็เลยแต่งเพลงนี้ให้จัดให้เลยค่ะ
ส่วนคนที่ยืนข้างคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่พี่อีทวงปลายนะคะ
แต่เขาชื่อนะคะดาด้าสายเอ็น
คือในแวดวงตลกจะรู้จักคือแกเป็นแบบว่าคือคนคล้าย

แล้วแกก็มีผลงานเยอะมากนะคะ
ซึ่งเพลงนี้นะคะอย่างที่บอกไปได้นักร้องรุ่นน้องดาด้าสายเอ็นมาร่วมงานด้วยนะคะ
ซึ่งพี่ดาด้าสายเอ็นเนี่ยจะมีลุคและท่าทางอย่างที่บอกไปค่ะ
พี่อีทวงฟายเดินไปเนี่ยนึกว่าพี่อีทเลย
ซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยความรู้สึกนะคะที่ได้ร่วมงานกับนักร้องรุ่นใหญ่ท่านนี้ด้วย
เอาไปฟังเสียงพี่ดาด้า สายเอ็นหน่อยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากครับ
ที่ได้ร่วมกับศิลปินที่โอ้โหรุ่นรุ่นคุณพ่อ
แล้วก็รุ่นหลายคนที่รู้จักอาสดใสผู้หลวงพ่อทองอยู่แล้ว
แล้วโหเป็นรู้สึกเป็นเพลงแรกที่ผมได้ได้รับเกียรติ
ตรงนี้ถือว่าภูมิใจมาก ที่ว่าแต่งเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นเพลงให้วัดนะคะ วัดเนี่ยก็โอ้เป็นแบบนักพัฒนา
นะคะหลังจาก featuring กับ อาสดใสแล้วนะคะ พี่ดาด้าสายเอ็นของเราค่ะ เตรียมมีผลงาน featuring กับพี่อี ทวงไฟ ตัวจริง เลย กับวง ไฟเลยนะคะ เป็นคนไทยไม่มีชาติไทยเมือ ง พุทธไม่เคยจะมีนะ
เพราะว่าวงฟลายเนี่ยก็คือแบบว่าเขามีวงอยู่แล้ว
แล้วพี่ดาด้าสายเองก็จะไปร้องเลยด้วยนะคะ
เรียกว่ามีผลงานกันแบบครบคันจริง

แชร์แดดแชร์แดดแชร์ เหมือนจริง

เออแล้วถ้าไปร้องเพลงด้วยกันคุณดูจะแยกออกไหมว่าคนไหนพี่ยาด้าสายเอ็น
คนไหนพี่อีทวงฟลายนะคุณผู้ชมนะ